เรื่องเกี่ยวกับการสร้างสไลเดอร์ โอ้โห
ไลเดอร์ในรีสอร์ทหรูที่โอ้โหยาว ยี่สิบ เมตร ตั้งแต่ยอดเขา
หลายคนเห็นภาพแล้วคือถ้าไปเที่ยวคงสนุก
ถ้าไปเล่นคงสนุกแต่ว่าหลายคนก็มองภาพ
สไลเดอร์ไปอยู่ตรงภูเขาแบบนั้นได้ยังไง

ถูกต้องค่ะก็มีการตรวจสอบกันนะคะ

ซึ่งล่าสุดก็เตรียมที่จะรื้อสไลเดอร์ยักษ์แล้ว
หลังจากที่นายอำเภอของเกาะพงันสั่งออกมา
แล้วก็ทางโรงแรมบอกว่าสระน้ำอาจจะไปรุกทะเลจริง
แต่ว่าผู้จัดการก็ยืนยันนะคะว่ามีการยื่นเอกสาร
ขออนุญาตประกอบกิจการแล้วนะคะ
โดยคนงานของทรายแดงรีสอร์ทบ้านฉลกบ้านเก่า
หมู่สามตำบลเกาะเต่าที่อำเภอกเกาะพังงันจังหวัดสุราธานี
ตอนนี้ก็กำลังเร่งดำเนินการรื้อเครื่องเล่นสไลเดอร์ยักษ์
หลังจากถูกร้องเรียนไปยังชุดพยักษ์ไพรกรมป่าไม้
ต่อมานายเกริกไกรสงธานีในอำเภอกเกาะพงัน
ก็สั่งให้รื้อเครื่องเล่นนี้ภายใน สิบห้า วันค่ะ
รวมทั้งดำเนินการตรวจสอบกรณีการปลูกสร้างอาคาร
และการขออนุญาตว่ามีการดำเนินการแบบถูกต้องหรือไม่
นี่ไงเขาก็ทยอยยกออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ
ซึ่งนายกิจจาเสนาจิตผู้จัดการทรายแดงรีสอร์ทก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าได้ยื่นเรื่องขออนุญาตก่อสร้างรีสอร์ท
ไปที่เทศบาลตำบลเกาะเต่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี ห้าแป
แล้วก็มีการยื่นเรื่องขอเช่าที่ไปยังกรมธนารักษ์ในปี ห้าแปด เหมือนกัน
แต่เนื่องจากเดิมมีเจ้าของเปิดกิจการ

ดังนั้นทางนายเฉลียวเหรียญรุ่งโรธก็เข้ามาดำเนินการต่อ
ดำเนินการยื่นขออนุญาตก่อสร้างเพิ่ม
รวมถึงยื่นขออนุญาตประกอบกิจการให้ถูกต้อง
ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาจริงตอนนี้เนี่ย
เรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ
ขณะเดียวกันนะคะทางรีสอร์ทเองก็มีการ
มีเอกสารยืนยันจากทางจังหวัดสุราธานีออกให้
เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อย

เพราะว่าพื้นที่เกาะเต่าทั้งเกาะเนี่ยถูกประกาศเป็นพื้นที่ราชพัสดุ
ของกรมธนารักษ์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่บอกว่าลุกล้ำลงไปในทะเล
ก็คือสระน้ำสระน้ำคือเป็นส่วนเกี่ยวเนื่อง

ทางรีสอร์ทยอมรับว่าโอเคเข้าใจได้
ตรงนี้ถือว่าลุกล้ำทะเลจริงจะดำเนินการแก้ไขตามคำสั่ง
รวมทั้งจะมีการลื้อถอนสไลเดอร์ตามคำสั่งที่ออกมาก่อนหน้านี้
และพร้อมจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบด้วยนะคะ